เรื่องของเรือดำน้ำยังเป็นประเด็นที่ผู้สื่อข่าวก็ต้องไปถามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
วันนี้ไปถามอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อ สิบแปด เมษายนที่อนุมัติออกมาเนี่ย
อนุมัติในการจัดซื้อเรือดำน้ำหนึ่งลำ คือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาท ครับ
แต่กรอบก็คือจะซื้อให้ได้สามลำ
ดังนั้นในลำต่อไปถ้าอยู่ในช่วงของรัฐบาลอื่น
ถ้ารัฐบาลอื่นรัฐบาลข้างหน้าเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่อนุมัติจัดซื้อ
ก็ยกเลิกได้อาจารย์วิศนุบอกแบบนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของความโปร่งใสแล้วค่ะ
ในการอนุมัติงบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำนะคะ
นายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.
ตรวจสอบเรื่องร้องเรียนตามที่นายศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
เสนอให้มีการตรวจสอบการจัดทำ ที โอ อาร์ ของกองทัพเรือ
ว่ามีความโปร่งใสมีความคุ้มค่าในการใช้งบประมาณหรือเปล่า
ซึ่งก็บอกว่าจะมีการส่งเจ้าหน้าที่อาวุโสที่มีความเชี่ยวชาญ
ไปขอข้อมูลเอกสารลับที่ทางฝ่ายความมั่นคงกล่าวอ้าง
ถ้าพบว่าไม่เหมาะเนี่ยนะคะ สตงก็จะมีการจัดทำข้อสังเกตให้รัฐบาล
แต่ถ้ารัฐบาลไม่ทำตามก็อาจจะเข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้ค่ะ
นายศรีสุวรรณเองก็ได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนแบบนี้
ว่ามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงโทรศัพท์ไปขอให้ยุติการยื่นหนังสือในครั้งนี้
ไม่บอกเหตุผลด้วย นายศรีสุวรรณบอกว่าเป็นเหมือนกับการขอส่งสัญญาณ
ไปยังผู้บังคับบัญชาระดับสูงว่าถ้าไม่หยุดคุกคามจะฟ้องร้องนะ จะฟ้องร้องตามกฎหมายนะ
ถ้ามีโทรศัพท์มาแบบนี้นะคะซึ่งระหว่างการแถลงข่าวแล้วก็ยื่นหนังสือ
ก็มีตำรวจค่ะทั้งในและนอกเครื่องแบบไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ
ด้านพลตำรวจโทวิโรธเปาอินรักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ก็บอกว่าที่ผ่านมาหลายรัฐบาลมีความพยายามที่จะผลักดัน
แต่ก็ถูกตีตกไปด้วยข้อจำกัดหลายอย่าง
แต่ทุกครั้งจะทำอย่างเปิดเผยไม่ได้ปิดบังเหมือนตอนนี้นะคะ
ด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เลย
ตำหนิการรวบรัฐจัดซื้อในครั้งนี้ก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีไปกล่าวหาว่าเธอเนี่ยทำโครงการรับจำนำข้าวจนประเทศเสียหาย
ซึ่งก็น่าจะเทียบได้กับการจัดซื้อรถถังกับการจัดซื้อเรือดำน้ำ
ที่ทำให้ประเทศก็ต้องมีภาระหนี้สินเช่นเดียวกัน
ทีนี้อาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะคะ
ว่าที่มีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาก็คือกรอบการจัดซื้อทั้งสามลำ
แต่คณะรัฐมนตรีอนุมัติหนึ่งลำ
ซึ่งถ้าจะซื้อลำต่อไปก็คือลำที่สองลำที่สามเนี่ย
ก็ต้องให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้ง
ถ้ารัฐบาลใหม่เอาเข้าที่ประชุมคอรมอลแล้วเห็นว่ามันไม่จำเป็น
ก็สามารถยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีนี้ได้

อาจารย์วิษณุบอกว่า ไม่รู้เรื่องนี้นะคะอืม
ต้องไปถามกองทัพเรือให้เป็นคนชี้แจงเองนะครับ